เขาบอกว่ามีเหตุซ้ำเติมน้ำท่วม
กรณีของการขโมย
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาแบบนี้เลย

นะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย

พักนิดเดียวโดนขโมยแบตเรือไปต่อไม่ได้
แล้วก็เล่าเรื่องบอกว่าเรื่องมีอยู่ว่า
มีขโมยมาขโมยแบตเตอรี่เรือ

กู้ภัยบัวเพชรจอดเรือไว้

หลังจากไปช่วยแจกของชาวบ้าน
รุ่งเช้าจะออกไปทำภารกิจ
พบว่าแบตเตอรี่เรือที่ต้องใช้สตาร์ทเรือ
ให้แสงสว่างถูกขโมยไป
ทำให้ไม่สามารถติดเครื่องเรือได้
นะครับ เออนะฮะก็เนี่ยฮะ นี่ดีนะเขาไม่แฮชแท็กด่าแรงกว่านี้

โอ้โหคุณคิดได้ยังไงคุณมาขโมยแบบนี้
แล้วพอลงในโลกโซเชียลนะ
มีการแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย

เนี่ยเขาบอกสอดอแปลกันออก โอ้โห

ใช่ฮะเลวกว่านิสัยอะไรเนี่ยนะครับ
ว่าไปถึงโจรเจ้าขโมยพวกนี้นะครับ

ตำรวจอุบลไปตามจับหัวขโมยได้แล้วนะครับ

อาศัยในชุมชนเมืองอุบลราชธานีพร้อมกับของกลางเลย

ผู้ก่อเหตุรับสาภาพว่าติดเหล้าอย่างหนัก

ก็เลยต้องเป็นโจรลักแบตเตอรี่ไปขาย

ขณะที่เพจกองปราบปรามได้โพสต์ระบุไว้แบบนี้
ถึงการลักทรัพย์ในพื้นที่น้ำท่วมนี่ฮะรับโทษหนักนะ

ผู้กระทำต้องระวังโทษรับโทษจำคุกสูงสุดเจ็ดปี